ในวงการในหน้าจอหลายคนก็จับตามองการทำหน้าที่ของนายสรยุทธสุทัศนจินดานะครับ
และก็แน่นอนเมื่อเช้าในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ก็เป็นคุณกุ๊กกับน้องไบรท์

ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นในเมืองไทยรอบสัปดาห์นี้นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วค่ะการวิเคราะห์ในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะคะมีประเด็นนี้แน่นอน
รวมทั้งอีกหนึ่งประเด็นฮอตไม่แพ้กันก็คือการเปิดเผยโฉมหน้า
หลังจากการทำศัลยกรรมนะคะของคุณสุรชัยสมบัติเจริญนะคะ
เราไปติดตามการวิเคราะห์นี้เลยนะคะในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจาย

ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
มาแรงจริงสองข่าวนี้วันนี้ขึ้นชาร์ตหน้าหนึ่ง
หนังสือพิมพ์เกือบ ทุกฉบับ บางฉบับนี่แบ่งครึ่งเลย
เรื่องนี้คุณสรยุทธ์เรื่องนี้คุณสุรชัย
เบียดเอาข่าวรัฐธรรมนูลหายเบียดเอาข่าวเรื่องพระหาย
เบียดเอาข่าวหลายข่าวภัยลงภัยแรงหายหมดเลยครับ
ก็แปลว่าสังคมไทยให้ความสำคัญกับสองเรื่องนี้มาก
ขีดเส้นใต้วันนี้ควรจะมองเรื่องนี้ในมุมไหนยังไง
เรื่องของคุณสรยุทธ์ เรื่องของคุณสรยุทธ์นั่น
เป็นปรากฏการณ์ที่ผมคิดว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
กับกระแสสังคมที่ออกมา อาจจะเป็นเพราะว่า
แต่ก่อนเราไม่มีสังคมออนไลน์เราไม่มีไลน์เราไม่มีเฟซบุ๊ก
คนรู้สึกยังไงก็รู้สึกกันเงียบวิพากษ์วิจารณ์กันไป
สื่อก็เขียนกันไปแต่ว่าคราวนี้ มีปรากฏการณ์บนสื่อ
ที่ประชาชนสามารถแสดงออกได้คือสื่อออนไลน์สื่อเฟซบุ๊ก
โอ้โหเยอะแยะจริงๆปรากฏการณ์ที่ว่านี้ให้อะไรกับสังคมไทยครับ
เพราะขั้นตอนยังต่อสู้กันอีกในศาลอุทธรสารดีกา
แต่จะพูดว่ากรณีของคุณสรยุทธ์คราวนี้เนี่ย
มันแสดงให้เห็นว่าสังคมลุกขึ้นมา
ไม่เห็นด้วยกับกระบวนการทุจริตคอลลับชั่น
ไม่ใช่เรื่องเฉพาะคุณสรยุทธ์หรอกครับ
สังคมไทยตื่นขึ้นมาในการแสดงออกว่าไม่เอาแล้วเรื่องแบบนี้
คำถามก็คือว่า กระแสนี้จะเป็นกระแสที่จะยืนอยู่ยาวกับคนไทยไหม
ถ้าสมมุติคนไทยตื่นขึ้นมาคราวนี้
แล้วก็มีทัศนคติต่อการทุจริตคอลลับชั่นอย่างนี้
กับทุกเรื่อง กับทุกสังคม กับนักการเมืองกับนักธุรกิจ
กับข้าราชการ สังคมเรื่องการคอร์รัปชันจะหายไปเยอะ
เพราะวิธีการแก้ปัญหาคอลลับชั่นที่ดีที่สุดก็คือ
การต่อต้านจากสังคม กฎหมายเอาไม่อยู่หรอกครับ
เพราะว่าเวลาเขาไปทำเนี่ย เขาพลิ้วกฎหมายได้
เรามีปปช เรามีอะไรต่ออะไรเยอะแยะ
แต่จะเห็นว่ามีคนโกงอีกเยอะแยะที่ลอยนวล
และยังมีที่ยืนในสังคมอย่างสง่าด้วย
กฎหมายตามไม่ทัน แต่ว่าถ้าสมมุติสังคม รู้และเชื่อว่า
คนนี้ทุจริต นักการเมืองคนนี้ร่ำรวยเพราะทุจริต
ข้าราชการคนนี้ร่ำรวยเพราะทุจริต บริษัทนี้ร่ำรวยเพราะโกงภาษี
ถ้าสังคมแสดงออกอย่างนี้บ้างล่ะครับ
โอ้กระบวนการทุจริตคอร์รัปชันหายไปแน่นอน หายไปแน่นอน
แต่ว่าที่ผ่านมา ปัญหาคืออย่างที่ว่าแหละครับ
กฎหมายเนี่ยเอาไม่อยู่เข้าไม่ถึงเพราะกฎหมายเขาพิจารณากันโดยหลักฐาน
ไม่มีหลักฐานครับ คนที่ทุจริตพอรู้ว่าตาถูกจับจ้องมากขึ้น
เขาก็มีวิธีการหลีกเลี่ยงมากขึ้น มีกฎหมายเข้มขึ้น
เขาก็มีวิธีการหลบได้ชัดเจนขึ้นสารพัดล่ะครับ
กระแสสังคมนี่สำคัญมาก คุณอานันท์ปันยารชุนอดีตนายกรัฐมนตรีเคยบอกผมว่า
ปัญหาของสังคมไทย มันอยู่ที่ว่าคนไทยเนี่ย เคารพนับถือคนมีเงินคนมีตำแหน่ง
จะได้เงินมาโดยวิธีการไหนก็ตามแต่ครับ แล้วใช้เงินนั้นมาไต่เต้าเข้าไปสู่ตำแหน่ง
ทั้งมีเงินมีตำแหน่ง คนไม่คิดเลยครับว่าได้เงินมายังไงได้ตำแหน่งมายังไง
คนก็เคารพนับถือ คนทุจริตมันจึง จึงมีแรงจูงใจไงครับ
หาเงินให้ได้มาไปซื้อตำแหน่ง แล้วพอซื้อตำแหน่งได้แล้ว คนก็เคารพนับถือ
คนไม่ได้ไปจับจ้องเบื้องหน้าเบื้องหลังมากกว่านั้น
ฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ กระบวนการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันทำไม่ได้ทำได้ในระดับหนึ่ง
แต่ถ้าสังคมมีปรากฏการณ์อย่างที่เกิดขึ้นกับปรากฏการณ์ของคุณสรยุทธ์ล่ะครับ
เราเชื่อว่าคนที่ตั้งใจจะทุจริตจากนี้ไปจะต้องคิดมาก
จะต้องคิดมากเพราะรู้ว่าทุจริตแล้วไม่มีที่ยืน
ปัญหาก็คือว่า จะหล่อเลี้ยง ความรู้สึกและทัศนะที่เกิดขึ้น ไปถึงขนาดนั้นได้ไหมล่ะครับ
ถ้าถึงขนาดนั้นได้ ผมว่าเรื่องนี้มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน
แต่ถ้าไม่ถึงขนาดนั้นสังคมไทยก็ก็จะต่อเจอเรื่องทุจริตคอร์รัปชันต่อไป
เพราะการทุจริตคอลลับชั่นพอได้เงินมาแล้วก็มีตำแหน่ง
มีตำแหน่งแล้วคนก็เคารพนับถือสำคัญที่สุดเรื่องเงิน
เพราะทุกวันนี้ปัจจัยสิ่งแวดล้อมมันจูงใจที่จะทำให้คนต้องหาเงินเยอะๆมากกว่าแต่ก่อนครับ
แต่ก่อนข้าราชการ ปลดเกษียณไปซื่อสัตย์สุจริตเขาก็อยู่ของเขาได้สบาย
เดี๋ยวนี้ข้าราชการเกษียณกินแต่บำเหน็จบำนาญไม่มีเงินก้อนติดมือมา
ลูกหลานยังไม่ไปหาเลยครับอยู่ในสังคมลำบากด้วย
แต่ข้าราชการที่เกษียณได้เงินมาสักก้อนหนึ่ง แลกกับการทำผิดไปเซ็นโน่นเซ็นนี่
เออบั้นปลายก็อยู่ได้สบาย ไม่เห็นมีคดีไม่เห็นมีเรื่อง
นานนานถึงจะมีเรื่องเกิดขึ้นสักทีหนึ่ง
เรื่องที่สอง ที่คุณใครต่อใครเขาบอกว่ามีปัญหามากก็คือว่า
สังคมไทยเริ่มเคยชินกับระบบ ทุจริตคอร์รัปชันติดสินบน
และก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเวลานี้ใครไปโอนที่ดิน
ไปผ่อนที่ดินไปโอนบ้านโอนอะไรไปกรมที่ดิน
เวลาจะต้องจะต้องจ่ายเงินใต้โต๊ะอะไรกันบ้างเล็กๆน้อยๆเพื่อความสะดวก
คนไทยบอกอันนี้เรื่องธรรมดา เรื่องธรรมดา
เวลาจะไปส่งข้าวส่งของไปชิปปิ้งไปท่าเรือไปกรมศูนย์
จะต้องจ่ายเงินบ้างเพื่อความสะดวก
คนไทยก็บอกอันนี้ธรรมดาใครเขาก็จ่ายกันทั้งนั้นล่ะ
คนรับก็บอกใครก็มาอยู่ตรงนี้ก็รับกันทั้งนั้น
นี่คือปัญหาว่า ว่าสังคมไทยปล่อยให้เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว
ผมขีดเส้นใต้อีกทีหนึ่งว่า ไม่ได้คิดว่าคุณสรยุทธ์ ทุจริต
แต่อยากจะหยิบเอาเรื่องของคุณสรยุทธ์ มาบอกกับสังคมไทยว่า
เรา ควรจะหล่อเลี้ยงความรู้สึกนี้ให้เสมอต้นเสมอปลายไปอย่างนี้ได้ไหม
ต่อไปนี้ถ้ามีข่าวข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ทุจริตคอร์รัปชัน
มีข่าวนักการเมืองรัฐมนตรีทุจริตคอรัปชั่น
มีข่าวทหารคอลลับชั่น
มีข่าวตำรวจทุจริตไปเรียกรับผลประโยชน์อะไรต่ออะไรต่าง
ใช้บรรทัศน์เดียวกับที่มีต่อคุณสรยุทธ์ ได้ไหม
สังคมออนไลน์ทั้งหลาย ไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีมาตรฐาน
เรื่องที่สองเรื่องของคุณสุรชัยเหมือนกันนะฮะ
เรื่องของคุณสุรชัยเนี่ยเมื่อสักครู่ก็เห็นข่าว ต้องไปชี้แจงที่สคบ.
ถามว่าแล้วการโฆษณาคลุกโครมเรื่องความสวยความงาม เยอะแยะสารพัดสารพันมาก่อนหน้านี้
ทำไมสคบ ไม่เอาจริงเอาจังเหมือนกับกรณีของคุณเซปิงกับคุณสุรชัยล่ะครับ
หรือว่าไม่เป็นข่าวพอไม่เป็นข่าวก็เลยไม่ค่อยให้ความสำคัญ
ผมยืนยันนะครับว่ากระบวนการหลอกลวง ประชาชนคนรักสวยรักงามเนี่ยมีมาตลอด
ผ่านจอด้วย โทรทัศน์ดาวเทียมเคเบิลทีวี โอ้โห อุตลุดไปหมดยาเสริมความสวยความงามยาเสริมทางเซ็กทางเพศสารพัดสารพัน
ของคุณสุรชัยก็เพราะคุณสุรชัยเป็นข่าว
ก็โหนกระแส อย. ก็เหมือนกันนี่ครับ อย. ก่อนหน้านี้
คลินิกเวชกรรมทั้งหลายที่ไปทำอะไรต่ออะไรเกินเหตุ
ไม่ใช่หมอไม่ใช่แพทย์ก็ไปทำกันได้ แต่ว่า ไม่ใช่อย.ฮะ
แพทยสภาขอโทษแพทยสภาก็ไม่ได้ลงดาบเข้มข้นอะไรมาก
ก็ติดโน่นติดนี่สารพัดสารพัน บางทีเขาโฆษณากันโครมโครม
เขาก็มาชี้แจงว่าสถานเสริมความงามเขาไม่ได้โฆษณานะ
มีฝ่ายการตลาดไปโฆษณาแทนให้เขาฉะนั้นเขาไม่รู้ด้วย
เอาผิดไม่ได้อย่างนี้ยังมีเลยครับ
กรมบริการสาธารณสุขของกระทรวงสาธารณสุขก็เหมือนกัน
พอมีข่าวนี้ก็ตื่นเต้นกันใหญ่ฉะนั้นทั้ง สามสี่ หน่วยงานเนี่ย ที่เกี่ยวข้องเนี่ย
คำถามก็คือว่าถ้าไม่ใช่ข่าวดัง ท่านให้ความสำคัญกับเรื่องการหลอกลวง
การกระทำความผิดมีบรรทัดฐานเดียวไหมล่ะครับ
สุดท้ายเนี่ยอย่างเมื่อเช้าที่เป็นข่าว คนก็บอกว่า
คุณสุรชัยคาดหวังว่าอาจจะอยู่ได้สิบปี หรือมากกว่านั้น
แต่ทางเลขาแพทยศภาบอกว่าทำลักษณะอย่างนี้ หกเดือนอาจจะต้องไปทำใหม่
ตกลงข้อเท็จจริงคือยังไงกันแน่นี่คนก็ยังไม่รู้นะครับ
เพราะว่าข่าวมันมันใหญ่แล้วถูกกลบไปหมด
ฉะนั้น ควรบอกให้คนที่เขาคิดอยากจะไปทำมั่งสิครับว่า
ตกลงทำแบบนี้อยู่ได้ยาวสิบปีสิบห้าปีเหมือนที่เซปิงว่า
หรือ หก เดือนก็ต้องไปทำใหม่เหมือนที่เลขาธิการแพทยสภาว่า
อันนี้สังคมควรจะต้องรับรู้ด้วยนี่คือสองเรื่อง ที่ขีดเส้นใต้วันนี้
สุดท้ายขึ้นมาก็คือว่า ถามหามาตรฐาน ของคนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง
เรื่องของคุณสรยุทธ์มาตรฐานต่อสังคม
จะมีบรรทัศน์เดียวกันอย่างนี้ต่อไปไหม
ไม่เกี่ยวกับความชอบความชังแต่ให้มีมาตรฐาน
มาตรฐานของสคบของออยของแพทยศภา
ที่มีต่อการหลอกลวงทั้งหลายทั้งปวงในที่ผ่านมาเนี่ย
เท่าเทียมกับกรณีของคุณสุรชัยและคุณเซปิงไหม
ให้มีมาตรฐานเดียวกันสังคมจะน่าอยู่ขึ้นครับคุณบุ๊คคุณดาวครับ